ตอนนี้ได้รับการประกันตัวในชั้นศาล

ทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ช่วงที่เป็นแกนนำกปศเวทีแจ้งวัฒนะ
ส่วนคดีปลอมแปลงเครื่องหมายพระปรมาพิไทยเนี่ย
อายการส่งฟ้องไม่ทันฝากขัง
ก็เลยได้รับการปล่อยตัวออกมาพร้อมกันนะฮะ

ความเคลื่อนไหวล่าสุดของนายสุวิทย์ทองประเสริฐ
หรืออดีตพระพุทธอิสระนะครับ
ก็คือการเปิดเผยข้อมูลนะครับ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้ขอเลื่อน

โดยทางทนายแจ้งต่อสารว่ากำลังป่วยหนัก

ได้โพสต์ข้อความอาการป่วยล่าสุดบอกว่า

ดวงตาด้านขวามีอาการจอประสาทตาแหว่งเป็นหลุมจวนเจียนจะขาด
ผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้รักษาด้วยการผ่าตัด
แต่ต้องใช้เวลาพักฟื้นหนึ่งเดือน

นอนคว่ำหน้าสลับนอนตะแคงเท่านั้น
ขณะเดียวกันยังมีอาการบาดเจ็บที่กระดูกสันหลัง
พบว่ากระดูกสันหลังข้อที่สองและสามทับเส้นประสาท
ซึ่งต้องทำกายภาพบำบัดต่อเนื่องจนกว่าอาการเจ็บปวดจะบรรเทา
เพื่อสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงเพื่อช่วยพยุงน้ำหนัก
ในเพจนี้ยังได้เผยแพร่จดหมายที่ถูกเขียน
ขณะที่อดีตพระพุทธอิสระอยู่ในเรือนจำ
โดยระบุข้อความว่าเขียนที่คุกแดนสี่พิเศษ
อำนาจทำให้เป็นทุกข์การอยู่ภายใต้อำนาจของผู้อื่น
ยังทุกข์ไม่เท่าอยู่ภายใต้อำนาจกิเลสที่ครอบงำ
การเป็นอิสระจากผู้อื่นก็ยังไม่สุขเท่าการได้เป็นอิสระจากกิเลส
บุคคลผู้รักตนเองจึงไม่ควรเบียดเบียนผู้อื่น
แล้วก็ลงชื่อไว้พุทธอิสระ
นเพจเขาพยายามสื่อให้เห็นว่าป่วยจริง
ประกันตัวออกมาอยู่ข้างนอกแล้วแต่ก็ไปขึ้นศาลไม่ได้